งานประจำปีที่มหาสารคามค่ะก็ตีกัน
แล้วงานนี้ปาระเบิดใส่กันวิ่งหนีตายกันจ้าละวันค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่คืองานกาชาติงานมหากรรมมหาสารคามเมืองผลิตสินค้าดีก้าวสู่สากล

ยังไงให้ยังตีกันอยู่แบบนี้ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ปลาระเบิดใส่กันแบบนี้
หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคามค่ะ
คนก็วิ่งหนีกันสิคะหลบลุกหลงกันสิคะ
ตำรวจสี่สิบกว่านายเข้าไประงับเหตุค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็พยายามจะแยกย้ายกันหลบหนี

สบตากันปุ๊บใส่กันเลยพี่อุ๋ย โอ้โห
สบตากันปุ๊บต่อยกันเลยค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าทุกปีมันเป็นแบบนี้ทุกปี
ครับ แต่ก่อนหน้านี้มันไม่มีใครเจ็บสาหัสหรือไม่มีใครเสียชีวิตไงคะ
เหตุการณ์นี้เจ็บไปหนึ่งคือหัวแตกก็นำส่งโรงพยาบาล
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะไปเจอกับแม่ค้าที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
บอกว่าห้าทุ่มคืนเกิดเหตุปิดร้านแล้ว
ได้ยินเสียงวัยรุ่นวิ่งไล่กันในมือถือมีดกันด้วย
แล้วสักพักได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืนสามนัด
มีเสียงระเบิดปิงปองหรือประทัดก็ไม่รู้แหละ
เสียงดังอยู่สองครั้งไม่กล้าออกไปดูเพราะกลัว
แต่วัยรุ่นที่ก่อเหตุก็น่าจะมีทั้งเยาวชนแล้วก็ทั้งสักยี่สิบต้นอะไรแบบนี้นะคะ
ตอนแรกวัยรุ่นวิ่งผ่านไปผ่านมาไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ไป
ไปมาไอ้สองกลุ่มที่ตีกันมันก็เยอะ
จำนวนคือนับแทบไม่ถ้วนว่ากี่คนกันแน่แล้วมันชุลมุนไงคะ
สักพักตำรวจมากู้ภัยมามารับคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
มีคนหนึ่งที่หัวแตกใช่ไหมคะอีกคนนึงถูกมีดฟันเข้าที่หลังด้วยนะคะ
แต่เหมือนกับฟันไม่ เข้า อืม ก็ได้ยินเสียงคล้ายๆปืนไม่ปืนก็ระเบิด สามนัดแล้วก็ เงียบไปสักพักก็มีรถตำรวจกับรถโรงพยาบาลมา แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันแล้วก็เด็กๆมันก็แยกย้ายกันกลับกันหมดอะค่ะ แล้วก็เขาก็ปิดถนนเส้นนี้ เพราะว่าคนมัน
ผู้กำกับการสพเมืองมหาสารคามก็เลยบอกว่า

ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นนอกงานกาชาติ
เพราะว่าคอนเสิร์ตเลิกแล้วเหมือนช่วงจังหวะคนกำลังจะกลับบ้านพอดี
ตำรวจก็นำวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะพยายามจะรวบรวบตัวไปดำเนินคดี
แต่เขาก็หนีกันไงหนีกันกระเจิดกระเจิงไง
ก็สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
คุยกับคนเจ็บด้วยแล้วก็ตามตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
อยากให้นำตัวมาดำเนินคดีให้ได้ทั้งหมดทุกคนนะคะ
จะกี่สิบคนที่ชุนละมุนอะไรกันอยู่ฝากตำรวจหน่อยได้ไหมคะ
ไม่งั้นก็ไม่เข็ดเหมือนชาวบ้านบอกทุกปีจัดงานทีไร

เคยมีเรื่องกันมาก่อนมาเจอกันในงาน
สบตากันปุ๊บใส่เลย แม่ อย่างนี้ยังเจอกันจังแล้วสบตากันใช่ไหม